คุณผู้ชมฮาจากกรณีข้อสงสัยของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ
ที่สูญเสียลูกน้อยไปถึงสามคนด้วยกัน
และอายุของลูกน้อยที่สูญเสียไปมีเลขสิบสี่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่คือสองเดือนสิบสี่วันแบบนี้ลงท้ายแบบนี้

คุณแม่ก็ถามในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าเธอกับสามีเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
หรือว่าลูกน้อยที่เสียชีวิตไปเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ในเชิงของความเชื่อคุณแม่ก็อยากให้หมอปลามาดูซิ
ว่าชีวิตของเธอแล้วก็ตัวสามีเนี่ย
มันมีดวงอะไรที่มันทำให้ลูกตายหรือเปล่านะครับ
ทีนี้หมอปลาก็เดินทางไปที่อุดรธานี
เพื่อจะไปหาแม่แหนมนะครับก็คือนางสาวสิริพรสิงสาธรอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นแม่ของน้องเนเน่น้องเนเน่นี่คือลูกคนสุดท้องของเธอ

ก็ก่อนหน้านั้นเธอสูญเสียลูกไปทั้งหมดสามคนแล้ว ใช่ค่ะ

ลูกคนแรกเนี่ยน้องทอสเสียชีวิตมีเลขสิบสี่เข้ามาเกี่ยวข้อง
น้องปาร์ตี้คือลูกคนที่สองก็เสียชีวิตไป
ลูกคนที่สามชื่อน้องเนธรอดชีวิตมาได้คนเดียว
แล้วก็ลูกคนสุดท้องนะฮะก็ตามภาพที่ตั้งหน้าศพนะครับ
ก็คือน้องเนเน่ก็เสียชีวิตนะครับ
สำหรับที่บ้านตอนนี้คือเงียบ
เพราะทุกคนเหนื่อยจากการจัดงานศพน้องเนเน่
โดยแม่แหนมหรือนางสาวสิริพรบอกว่า
วันนี้ก็เป็นวันรอรอให้หมอปลามานะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการจัดเตรียมงานอะไรมากมายแหละ
แต่ว่าทางผู้นำชุมชนประหลัดอำเภอสาธารณสุขอำเภอเนี่ย
ก็ได้มาพูดคุยถึงเรื่องวิธีการในการเตรียมสถานที่

นำแผงกั้นมาเตรียมไว้กลางเต็นท์ตั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมิมี
การตรวจสวอปให้นักข่าวแล้วก็ทีมงานของหมอปลา
โดยจะกำหนดให้คนที่มาร่วมพูดคุยกับหมอปลา
ไม่เกินห้าสิบคนตามกฎของทางด้านสาธารณสุขนะครับ
นี่จัดเตรียมไว้พร้อมเลยนะเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างนานานะฮะ
สำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่บ้านแม่นี้นะฮะ
ก็คือที่บ้านดอนแคนตำบลผักตบอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
สรุปแล้วจะมีทีมงานของหมอปลารวมหมอปลาด้วยทั้งสิ้น สิบเก้า คนนะครับ
หมอปลาก็บอกคุณแม่บอกว่าไม่ต้องเตรียมอะไรล่ะ
เดี๋ยวให้หมอปลามาเข้าพื้นที่ก่อนเดี๋ยวหมอจะดูให้
ซึ่งคุณแม่ก็มีความเชื่อเรื่องการปลูกบ้านทับป่าช้านะฮะ
ก่อนหน้านั้นเคยคุยโทรศัพท์ต่อสายพูดคุยกับหมอปลาแล้วนะ
หมอปลาเคยบอกว่าเห็นสารพระภูมิเก่า
เห็นหัวกระโหลกอยู่ที่สารพระภูมิด้วยนะครับ
ซึ่งผู้เป็นแม่ก็รอถ้าหมอปลามาเมื่อไหร่หมอปลาจะได้เห็นทั้งบ้าน
แล้วก็ได้มาเจอตัวคุณแม่เองจะได้รู้ว่าแม่แหนมมีดวงกินลูกหรือเปล่า
แต่ตอนนี้หมอปลาคือมาถึงแล้วนะในพื้นที่อุดร

ยังยังไม่ได้เข้าบ้านของแม่แหนมเลย
เพราะอะไรรู้ไหมหมอปอหมอปอหมอปลา หมอปลาจะต้องถูกตรวจโควิด สิบเก้า ก่อน
คือตอนนี้ตรวจแล้วนะแต่ว่ารอผลอยู่ผลยังไม่ออกใช่ไหม
ต้องไปที่อนามัยก่อนพร้อมกับทีมงาน
ทีมงานบางคนผลออกมาแล้วก็เดินทางไปที่บ้านของแม่แหนมได้แล้ว
แต่หมอปลายังไปไม่ได้นะฮะต้องรอเดี๋ยวช่วงบ่ายถ้าไปเจอกัน
ความเชื่อแล้วก็พวกเรื่องศัยศาสตร์จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวรอสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ ค่ะ